แต่ว่าคุณแม่คนนี้พี่นุ้ยสุจิราออกอาการไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ
ทำเอาเราหลายคนถึงกับเป็นหวัดเป็นไข้กันเลยทีเดียว
ไม่เว้นแม้แต่น้องหนูนะคะคุณผู้ชม
เด็กเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำก็จะเป็นหวัดได้ง่าย
ทางคุณนุ้ยสุจิราซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนเนี่ยเขาก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้
รีบติดตั้งเครื่องกองอากาศในโรงเรียนไปเลยค่ะ
ส่วนลูกของเธอทั้งสองคนตอนนี้ก็ต้องหาที่วิ่งเล่นใหม่แล้ว
เพราะว่าอากาศข้างนอกมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
และอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมที่ทำเอาหลายคนรู้แล้วต้องอึ้งคือ
พี่นุ้ยเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าสามีรวยมีโรงเรียนเป็นของตัวเอง
แต่ทุกวันนี้พี่นุ้ยขอตัดผมให้กับสามีและลูกเอง

น่ะสิไม่รู้ว่าจะประหยัดไปไหนหรือว่ามีเหตุผลอะไรไปถามกันเลยค่ะ
เราก็อยากให้ลูกออกไปเล่นข้างนอกนะแต่ข้างนอกมันมีฝุ่นอะ
แล้วทำยังไงเราก็ได้แต่รอรอการที่จะได้รับการแก้ไขหรือมีมาตรการอะไรที่มันเป็นรูปธรรม
ทรงผมลูกนุ้ยตัด

นุ้ยว่าอย่างแรกเลยคือประหยัด
ก็คือว่า บางทีเวลาที่เขาไปนั่งอยู่ในร้านทำผมเขาจะรู้สึกว่าแบบว่า เขาต้องโดนถูกบังคับ
ผมมันก็แบบว่ายาวมาเรื่อยอย่างแรกเลยคือประหยัด
อย่างที่สองคือเพื่อจิตใจของลูก เพราะเวลาเด็กๆอะโดนจับไปนั่งตัดผมเหมือน

ใช่ไหมคะแม่เนี่ยจะเข้าใจดีเนาะ